เราเคยนำเสนอข่าวไปช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาว่า
พบศพของผู้ชายถูกฆ่ายัดถังแล้วก็ถ่วงน้ำที่จังหวัดเชียงราย
ทีนี้เวลาผ่านมาสามเดือนเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่ก็ทำงานกันต่อเนื่องเลยนะคะ
จนล่าสุดสามารถจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้
ผู้ก่อเหตุบอกว่าก่อเหตุไปด้วยความแค้นใจ
เนื่องจากผู้ตายแอบมายุ่งกับแม่
ชาวบ้านเขานินทาว่าผู้ตายมีสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับแม่
เลยตัดสินใจเอาปืนยิงแล้วก็ให้เพื่อนเนี่ย
ช่วยกันเอาศพยัดใส่ถังน้ำแล้วโยนทิ้งน้ำนะคะ
เหตุการณ์ที่พบศพชายถูกฆ่ายัดถังน้ำมันสองร้อยลิตร
แล้วก็ลอยอยู่ในหนองน้ำที่หมู่บ้านเทิดไทย
ที่อำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายเมื่อวันที่ แปด มีนาคม
ที่ผ่านมาจากการตรวจสอบสภาพศพ
น่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า๑สัปดาห
เพราะว่าตอนนั้นสภาพศพเน่าไม่เหลือเขาเดิมเลยนะคะ
ร่างถูกยัดใส่ในกระสอบฟางอีกชั้นหนึ่ง
แล้วเมื่อวานนี้มีความคืบหน้าค่ะ
เพราะว่าตำรวจภูทรแม่ฟ้าหลวงเนี่ยจับกลุ่มตัว

มีนายหัทธลาบแสนข่ายอายุสี่สิบสี่ปี
นายคำจันแสนข่ายอายุสามสิบสามปี
แล้วก็นายกองสมคำอายุห้าสิบสองปี
รวมถึงนายสุพธนาใจและนายอาทูเชอมือ
ซึ่งพันธุ์ตำรวจเอกพิพัฒน์นารเดช
เป็นผู้กำกับสพแม่ฟ้าหลวงเนี่ยนะคะ

แกะรอยติดตามจับกลุ่มตัวกลุ่มผู้ต้องหา

สืบสวนหาข่าวสอบปากคำบุคคลที่เกี่ยวข้อง
สอบหลักฐานที่พบตรวจสอบหลักฐานที่พบ
ตรวจสอบรูปภัณฑ์สันธารของผู้ตาย

เลยรู้ว่าคนตายเนี่ย
เป็นชาวไทยใหญ่ที่มาจากฝั่งเมียนมาร์
แล้วก็มาอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านที่เกิดเหตุ
ผู้ตายคือนายสาวคำไม่มีนามสกุลนะคะ
ทีนี้ ตอนที่ผู้ตายไปอาศัยอยู่บริเวณหมู่บ้านที่เกิดเหตุเนี่ย
ผู้ตายดันไปเกี่ยวข้องกับผู้หญิงของครอบครัวหนึ่ง
ทีนี้ก็เลยทำให้คนในครอบครัวคือลูกชายโกรธแค้นค่ะ

จนผู้ต้องหาที่เป็นลูกชายพร้อมกลุ่มเพื่อนเข้ามอบตัว
ผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะคือนายหัทธลาบ
สารภาพบอกว่านายสาวคำเนี่ยมีพฤติกรรมคือมายุ่งกับแม่ของเขา
มาคุกคามมาข่มขู่มาเคาะประตูบ้านกลางคืน
ชาวบ้านก็นินทากันก็เมาส์กันว่านายสาวคำเนี่ย
มีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับแม่ของนายหัทลาบ
ทีนี้นายหัทธลาบก็เลยโกรธสิคะ
พอเจอนายสาวคำก็เอาปืนมายิงจนนายสาวคำเนี่ยเสียชีวิต
แล้วก็ร่วมกันกับเพื่อนเอาศพนายสาวคำยัดใส่ถัง
โยนทิ้งน้ำแล้วก็กลับไปอยู่ที่บ้าน
ไม่ได้หลบหนีไปไหนจนมาถูกจับกลุ่ม

ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
แล้วก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ